ผมพาไปดูภารกิจนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินนะครับ
เห็นบอกว่าไปขอนแก่นล่วงหน้าก่อนกำหนดหนึ่งวันนะครับ
แล้วก็ในรายการนี้เราเคยคุยกันเรื่องเอลนิโยบ่อย
ก็คือว่าโซนนี้ในโซนอาเซียนเนี่ยรวมถึงประเทศไทยเนี่ยนะฮะ
แทนที่ฝนจะตกในช่วงหน้าฝนปรากฏว่ามันไม่ตก
และอันนี้เป็นปัญหาที่เรียกได้ว่าทางประชาชนนะฮะที่ทำเกษตรเนี่ยนะฮะ
ที่ทำเกษตรกรรมเนี่ยกังวลอย่างมาก
น้ำในเขื่อนในหลายพื้นที่ปริมาณน้ำก็น่าเป็นห่วง
นี่เป็นเหตุผลที่นายกรัฐมนตรีนั้นเดินทางไปยังภาคอีสานตอนบนนะครับ
ทั้งขอนแก่นอุดรแล้วก็ขึ้นไปถึงหนองคาย
นอกจากนี้ระหว่างที่อยู่ในตัวเมืองขอนแก่นนะฮะมีชาวบ้านตะโกนครับ
บอกว่านายกชื่อเศรษฐาเราจะเป็นเศรษฐีนะฮะ

คุณกระเต็นฮะคือคือผมไม่รู้ว่าใครเขินนะคือ
คือนายกก็อาจจะเขิน เพราะอาจจะยังไม่ได้ไปภารกิจ นะคะทำไมคะ
ในพื้นที่ต่างจังหวัดหลังจากเลือกตั้งได้บ่อยครั้งไง
ใช่ไหมเพราะว่าเพิ่งจะเป็นนายกไม่นานไม่ไม่กี่อาทิตย์ที่ผ่านมา
นะครับขณะที่ชาวบ้านประชาชนที่เขาตะโกนก็เขินๆนะ

ที่กรุงเทพเนี่ยก็มีคนตะโกนแบบนี้เหมือนกัน ใช่ใช่
เพราะว่าเศรษฐากับเศรษฐีก็คือชื่อมันก็คล้องจองกันพอดีเนี่ยนะฮะ
แล้วก็ที่จริงแล้วมีคนตะโกนอย่างเงี้ยมาตั้งแต่ช่วงหาเสียงแล้วล่ะ
นะครับทันทีที่คุณเศรษฐาครับมาถึงที่ขอนแก่นนะฮะ

ด้วยรถยนต์โตโยต้านะฮะทะเบียนกไก่ลอลิงห้าห้าห้าแปดอุดรธานีนะครับ
มีประชาชนมาต้อนรับแล้วก็ตะโกนนะครับอย่างเมื่อสักครู่
นอกจากนี้ครับภารกิจจริงๆเนี่ยคือเดินทางมาที่นี่นะครับ
ตรวจสถานการณ์เรื่องของภัยแรงด้วยนะครับ
นายกพร้อมคณะเดินทางต่อครับจากตัวเมืองเขตเทศบาลนครขอนแก่น
ไปต่อที่อำเภออุบลรัฐ รับฟังแผนจัดการน้ำเขื่อนอุบลรัฐนะครับ
ปัญหาพื้นที่ทำกินครับการบริหารจัดการน้ำ
เดือนเดียวจะหมดหน้าฝนแล้วนะครับฝนตกน้อยผิดปกติปีนี้ดัง
นั้นต้องเร่งเก็บกักน้ำเข้าเขื่อนให้มากที่สุดครับมี
โครงการนะฮะโขงชีมูลเลยที่ต่อท่อมาเขื่อนอุบลรัฐ
เป็นแผนระยะยาวเพื่อช่วยแก้ปัญหาภัยแล้งครับ
โครงการโขงชีมูลเลยนะครับซึ่งเป็นการต่อท่อเข้ามาที่
คุณบนรัฐตรงนี้เนี่ยถือเป็นการแก้ปัญหาระยะยาวนะครับ
ซึ่งผมได้ฝากทางท่านธรรมนัสแล้วก็รัฐมนตรีชัยยา
ไปแล้วท่านเองท่านก็เป็นสสของหนองบัวลำภูด้วย
มีการทำแผนระยะยาว ซึ่งโครงการนี้เป็นโครงการหนึ่ง
ซึ่งน่าที่จะช่วยบรรเทาปัญหาระยะยาวได้อย่างดีที่สุดครับ
ครับจากขอนแก่นนะคุณผู้ชมครับไปอุดรธานีฮะ
ระหว่างทางนายกก็เห็นชาวนานะครับกำลังมีการหว่านปุ๋ยนะครับ
ทำนาอยู่ลงจากรถฮะลงไปพูดคุยกับชาวนานะครับ
ในพื้นที่ระหว่างทางเดินทางไปอุดรนะครับ

โทรศัพท์เดี๋ยวนี้หมอให้เห็นโทรทัศน์แล้วเนาะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับทำอะไรอยู่ครับทำอะไรครับ อ๋อครับ เป็นน้ำปีนี้ ผมจะมาผ่านข้าวนะครับ ข้าว ระวังระวังไม่มากครับแต่ปีกายท่วมเลย ไม่ได้กินข้าว เหรอฮะ ตอนนี้กำลังดี แต่ พอแล้วครับพอแล้วไม่พอดีมีแพงเกินไปครับวันใหม่นายก ช่วยครับตายแล้ว ครับ ครับ
สิ่งที่ทางคุณอุดรเนี่ยนะฮะคือชาวนาท่านนี้เนี่ยบอกก็คือว่า
โอ้โหปุ๋ยราคาแพงมากครับ นะนายกช่วยหน่อยครับ ค่ะ
กระสอบละเกือบเก้าร้อยบาทนะครับ
ราคาข้าวเนี่ยกิโลกรัมละ สิบเอ็ดถึงสิบสอง บาท
สวนทางกับค่าปุ๋ยนะฮะสมัยคุณยิ่งลักษณ์ครับ
ราคาข้าวขายดีมากกว่านี้นะฮะ
กิโลกรัมละ สิบห้า บาท
ชาวนาอยู่กันได้จึงอยากฝากนายกนะครับช่วยเหลือด้วย
ขณะที่นายกเองก็บอกครับว่ารัฐบาลนี้
ไม่ได้มีนโยบายรับจำนำข้าวหรือประกันรายได้
เพราะอยากให้เป็นไปตามกลไกตลาด
แต่ว่าต้องทำรายได้สุทธิดีขึ้น

รายได้เกษตรกรนั้นจะดีขึ้นแน่นอน
น้ำมันแพงครับก็รับปากว่าประชุมคอรมอลนัดแรกจะดูให้
แล้วก็บอกว่าขอให้รออีกแป๊บนึง
วันนี้พูดเรื่องหมื่นบาทด้วยฮะ
อลวอลเล็ตนะครับปีหน้าได้ใช้แน่นอนนะค่ะ

นายกรัฐมนตรีลั่นวาจาเอาไว้ในวันนี้
เดี๋ยวรอแถลงนโยบาย วันจันทร์นี้ก่อนนะคะครับ